วันนี้ผมขอลุกขึ้นอภิปรายสรุปญัตติไม่ไว้วางใจ
สาเหตุที่ผมต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีในวันนี้
มาเปลี่ยนม้ากลางศึก ท่ามกลางวิกฤตก็เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรี บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลว ทุจริต ผิดพลาด บกพร่องอย่างร้ายแรง
ถ้ายังปล่อยให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ บริหารประเทศต่อไป
ประเทศคงไม่เพียง แต่จะ สิ้นหวัง สิ้นอนาคตเหมือนอย่างเจ็ดปีที่ผ่านมา
แต่คงจะสิ้นเนื้อประดาตัวไม่เหลืออะไรเหมือนดังที่พี่น้องประชาชน
จำนวนมากกำลังประสบอยู่ณปัจจุบัน
ก่อนอื่นจากที่เพื่อนสมาชิก
ได้อภิปรายท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วผมขอสรุปสาเหตุในเบื้องต้น
ที่พวกเราต้องมาอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ออกเป็นสามข้อด้วยกัน
ข้อที่หนึ่งรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ช่อราชบังหลวงเอื้อนายทุน
ทำลายนิติรัฐเพื่อพวกพ้องของตนเอง
พลเอกประยุทธ์ท่านพูดอยู่บ่อยครั้งครับว่ากฎหมายต้องเป็นกฎหมาย
แต่ในความเป็นจริงแล้วภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์มีกฎหมายอยู่สามชุดด้วยกันครับท่านประธาน
กฎหมายชุดที่หนึ่งคือกฎหมายสำหรับคนธรรมดาสามัญชนที่กฎหมายต้องเป็นกฎหมาย
กฎหมายชุดที่สอง คือกฎหมายสำหรับคนรวยเจ้าสัว คนใกล้ชิดรัฐบาล พรรคพวก เพื่อนพ้องของพลเอกประยุทธ์
ที่อยู่เหนือกฎหมาย ไล่ไปตั้งแต่เรื่องเล็กๆอย่างการเบี้ยวภาษี
จนไปถึงทุจริตเรื่องใหญ่ๆ แบบเชิงนโยบายที่ทำลายวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนไปนิรันดร
และกฎหมายชุดที่สามที่มีไว้สำหรับผู้ที่เห็นต่างจากรัฐบาล
ใครที่เห็นต่างจากรัฐบาลใครที่ตั้งคำถามกับรัฐบาล
แทนที่ท่านนายกจะตอบ ก็จะโดนยัดคดี ทำนิติสงคราม
ทำลายกันโดยระบบยุติธรรมเป็นเครื่องมือ
พลเอกประยุทธ์เองท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แต่ชัดเจนว่าปล่อยปละละเลยให้เกิดทุจริตในกองทัพ
โกงกินทุกอย่างแม้กระทั่งกางเกงใน ถุงเท้าของทหารเกณฑ์
เบี้ยเลี้ยงผีกินหินกินดินไปจนถึงรถบัส
ท่านเคยสัญญากับพี่น้องประชาชนครับว่าจะมีการปฏิรูปกองทัพ
วันนี้ผ่านการครบรอบหนึ่งปีโศกนาฏกรรมกราดยิงโคราชมาแล้ว
สัญญายังไม่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำทุจริต
ทำธุรกิจในกองทัพให้โปร่งใส หรือจะเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชน
ในกองทัพ ซึ่งหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด คือในปีที่ผ่านมา
ยังมีทหารชั้นผู้น้อย ลูกหลานของใครบางคน
ที่ยังต้องมาเสียชีวิตในค่ายทหารไม่น้อยกว่าหกคน
ตามที่ปรากฏในข่าว ใครที่เป็นพวกพ้องพลเอกประยุทธ์
ไม่ได้เพียงอยู่เหนือกฎหมาย แต่ยังกอบโกยทรัพยากรของประเทศ
ได้ตามอำเภอใจดังเช่นกรณีที่พลเอกประยุทธ์
แต่งตั้งนายนิพนธ์บุญญามณี บุคคลที่มีเรื่องค้างกับปปช.
ไว้ในหลายกรณีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ใช้อำนาจของตนเองในฐานะต่างๆเอื้อให้เกิดโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะ
ซึ่งเป็นโครงการที่ไม่มีความสมเหตุสมผลในการลงทุน
แต่เป็นโครงการที่เอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนปิโตรเคมี
เป็นโครงการที่เอื้อประโยชน์ให้กับนายนิพนธ์และเครือญาติ
ฟันกำไรจากการซื้อขายที่ดินหลายร้อยล้านเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านตาดำๆ
ซื้อที่ดินจากชาวบ้านราคาถูกๆขายให้นายทุนราคาแพงๆ
เป็นโครงการที่ทั้งๆที่เป็นโครงการที่ตัวเองผลักดัน ทำลาย วิถีชีวิตและทรัพยากรธรรมชาติ
ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศและประชาชนในพื้นที่
สำหรับอีกตัวอย่างที่ค้านสายตาประชาชนไม่ใช่เพียงแค่ในประเทศไทย

ถึงความไร้นิติธรรมภายใต้การบริหารของพลเอกประยุทธ์
ชัดเจนว่าเป็นมวยล้ม ต้มคนดู
แลกให้ชื่อเสียงของกระบวนการยุติธรรมของประเทศ
เสียหายกับการปล่อยให้ลูกคนรวยลอยนวล
ก็คือกรณีของคุณบอสอยู่วิทยา
ที่ขับรถเฟอรารี่ชนดาบตำรวจ
วิเชียร กลั่นประเสริฐเสียชีวิต
เป็นการสมรู้ร่วมคิดให้มีการโยกย้ายในตำรวจ

เพื่อปลอมแปลงแก้ไขหลักฐานเอาผิด
ถ่วงเวลาการดำเนินคดี
และตั้งใจบิดเบือนข้อมูล
เปิดโอกาสให้ผู้ต้องหาหลบหนี
แม้กระทั่งนายวิชามหาคุณ
ที่ท่านนายกแต่งตั้งมาด้วยตัวเอง
ยังกล่าวว่ากระบวนการยุติธรรมแทรกแซงได้
และไม่ละอายเกรงกลัวต่อบาป

ก็ต้องแทรกแซงการบริหารภายในของสำนักงานตำรวจได้
ผลเอกประยุทธ์ในฐานะที่ท่านเป็น
ประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
มีอำนาจบังคับบัญชาโดยตรง

ให้มีการแทรกแทรงการแต่งตั้งโยกย้าย

ข้าราชการตำรวจพังทลายลง
ตำรวจที่ตั้งใจทำงานกลับไม่ได้ดี
ตำรวจที่ดีหมดกำลังใจในการทำงาน

คือตำรวจที่มีตัว

ท่านทราบเรื่องการซื้อตัวแต่งตั้งนี้ดีครับ
และพูดหลายครั้งว่าจะจัดการแต่งตั้ง

แต่สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ท่านกลับ
เป็นผู้ออกตั๋วเสียเอง

ไม่ใช่เพียงแค่ดำรงอยู่ต่อไป
แต่ยังขยายวงไปอย่างกว้างขวาง
มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ

หรือคุมพวกพ้องไม่ให้โกง

แบบภาษีค่าไฟ
ค่าน้ำฟรีท่านก็ยังไม่จ่าย

และปราบปรามทุจริตเสียเอง

สร้างความแตกแยก ในชาติ
ดังที่มีเพื่อนสมาชิก

และมีการอภิปรายอีกครั้ง

รัฐบาลได้ใช้ทหาร
ซึ่งเป็นลูกหลานของคนไทย

เอามาทำปฏิบัติการข่าวปลอม

สร้างบัญชีปลอมขึ้นมาในโลกอินเทอร์เน็ต
เพียงเพื่อเอามาอวยพลเอกประยุทธ์
เอามาหล่อเลี้ยงคำโจมตี

และพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ภายในครอบครัวและระหว่างรุ่น
ในช่วงเวลาที่ชาติของเรา

ต่อสังคมครับว่าไม่มี
ปฏิบัติการนี้หลายครั้ง

ดังที่ปรากฏเป็นข่าวเมื่อเดือนตุลาคม

ปิดบัญชีถาวรในประเทศไทย เก้าร้อย

ปิดถาวรเพราะมีกองทัพบก

และส่วนหนึ่งของปฏิบัติการนี้มีอยู่สี่เป้าหมายครับท่านประธาน

แล้วก็เป็นศาสตร์ในการทำสงคราม

ทำให้ผมคิดเป็นอื่นไม่ได้จริงครับ

เป็นอริราชศัตรูที่ต้องปราบปราม

เป็นกลุ่มคนที่ต้องถูกทำให้แตกแยก
แตกแยกเพื่อที่จะให้ปกครองได้ง่ายๆ
ในสายตาพลเอกประยุทธ์ประชาชน
ไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศเลย

ไร้ความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดิน
ในหนึ่งปีที่ผ่านมา

ภายใต้ความไร้ความสามารถ

บริหารเศรษฐกิจแบบเช้าชามเย็นชาม
ไร้วิสัยทัศน์ไร้ยุทธศาสตร์

ที่ลำบากแสนเข็นน้ำตาแทบกระเด็น
เป็นยุคที่คนตกงานเพิ่มขึ้นสองเท่าภายในหนึ่งปี
เป็นยุคที่หนี้ครัวเรือนมากกว่า เก้าสิบ

ถ้ารัฐบาลจะอ้างว่าตัวเลขเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะโควิด

แย่มาตั้งแต่ก่อนมีวิกฤตโควิด
และเมื่อเกิดการระบาดโควิดในประเทศไทยทั้งสองระลอก
มาจากไหนกันอันนี้ประชาชนทราบดีครับ ระบา
การระบาดในรอบแรกเกิดขึ้นจากคลัสเตอร์สนามมวย
จนทำให้ทั้งประเทศต้องถูกล็อกดาวน์

ก็เกิดจากความผิดพลาดของการบริหารตะเข็บชายแดน
หละหลวมละเลยปล่อยให้คนเดินทางข้ามชายแดนเข้ามา
อย่างปราศจากการควบคุมเกิดจากความลูบหน้าปะจมูก
ท่านประธานครับคนไทยจะกลับมาทำมาหากินได้

ทั่วโลกตอนนี้ฉีดวัคซีนไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านเข็ม
และใน หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านเข็มนั้นไม่มีคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย
ได้ฉีดเลยแม้แต่หนึ่งเข็ม
ไม่ได้เป็นแค่วัคซีนนะครับ

คือปากท้องของพี่น้องประชาชน
ซึ่งในเอกสารที่ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุข
เขียนไปของบกลาง หนึ่งพัน ล้านบาท
ก็ระบุไว้ชัดเจนครับว่าได้วัคซีนเร็วขึ้นหนึ่งเดือน
ได้มูลค่าเศรษฐกิจกลับมา สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท
ตอนนี้ วัคซีนช้าก็เหมือนกันครับ
เสียหายเดือนละ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทเช่นเดียวกัน
คำถามก็คือใครต้องรับผิดชอบ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคนตัวเล็กตัวน้อย
คนหาเช้ากินค่ำพี่น้องแรงงานที่จะต้องดิ้นรนกระเสือกกระสน
ตามยฐากรรมซ้ำร้ายรัฐบาลยังประมาทเลินเล่อ
เดิมพันทุกอย่างที่มี ทุ่มกับวัคซีนยี่ห้อเดียวจากบริษัทเดียว
ท่านไม่มีการบริหารความเสี่ยงท่านไม่เข้าใจสถานการณ์
ท่านไม่กล้าตัดสินใจและถ้าล่าช้าผิดพลาดหรือไม่ได้ผล
ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
ที่ต้องรับผิดชอบแน่ๆครับก็คือพลเอกประยุทธ์
เพราะในวันที่ไทยได้วัคซีนช้าเกินไปน้อยเกินไปเสี่ยงเกินไป
ท่านก็พูดว่าไม่อยากให้คนไทยเป็นหนูทดลอง
แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมท่านเคยบอกว่ารัฐบาลมีเป้าหมาย
จะให้ไทยเป็นประเทศแรกๆของโลกที่ได้รับวัคซีน
นี่หมายความว่าพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศไม่ได้มีหลักการอะไรครับ
พอเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างหนึ่งท่านก็อ้างอีกอย่างหนึ่ง
พอเหตุการณ์เกิดตรงกันข้ามท่านก็อ้างอีกแบบหนึ่ง
ไม่ได้มีหลักการไม่ได้มีเหตุผลท่านแก้ตัวไปวัน
วันแล้วก็ไม่ได้มีแนวคิดอะไรใหม่
เบื้องหลังการกระทำของท่านมีอยู่อย่างเดียว
คือเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองและพวกพ้องเอาไว้
ผม อภิปรายมาถึงตรงนี้ก็เพื่อที่จะชี้ ให้เห็นว่า
พลเอกประยุทธ์ ท่านบกพร่องล้มเหลวมากมาย
ไม่ว่าจะในด้านมิติเศรษฐกิจ สังคม การเมือง หรือแม้แต่การศึกษา
แต่สำหรับผมแล้ว สิ่งที่ท่านบกพร่องร้ายแรงมากที่สุด
คือพลเอกประยุทธ์เป็นนายกที่ไม่เข้าใจหลักการของระบอบประชาธิปไตย
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และวิธีปฏิบัติของนายกรัฐมนตรีในระบอบนี้
ท่านประธานที่เคารพครับ
การอภิปรายต่อไปของผม จำเป็นต้องพูดถึงสถาบันอยู่บ้าง
แต่ผมยืนยันครับว่านี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่ปฏิบัติตัวไม่เหมาะสม
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
จนสร้างความเสื่อมเสียถึงสถาบัน
ท่านประธานครับในส่วนที่ผมจำเป็นต้องพูดถึงสถาบัน
จะเป็นการอธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับรัฐบาล
ตามหลักการทางรัฐธรรมนูล
ทั้งหมดนี้จึงสอดคล้องกับญัตติ สอดคล้องกับข้อบังคับ
ไม่ขัดกฎหมายแล้วก็ไม่ขัดรัฐธรรมนูญแต่ประการใดครับ
ในญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เพื่อนสมาชิกจากพรรคฝ่ายค้าน
ร่วมกันเสนอครั้งนี้มีถ้อยคำหนึ่งว่า
ผลเอกประยุทธ์ทำลายความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถาบันกับประชาชน
นำสถาบันเป็นข้ออ้างเพื่อแบ่งแยกประชาชน
แอบอ้างสถาบันมาเป็นเกราะปิดบังความผิดพลาดล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินของตนเอง
ดังนั้นถ้าผมจะกล่าวหาพลเอกประยุทธ์ตามญัตติ ว่าสร้างความเสื่อมเสียต่อสถาบันได้
ก็ต้องกล่าวถึงหลักการถึงความสัมพันธ์ของระบอบนี้
ระหว่างสถาบันผู้เป็นประมุขและนายกรัฐมนตรีผู้เป็นหัวหน้ารัฐบาล
ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเสียก่อน
ระบอบนี้มีองค์ประกอบสำคัญอยู่สามประการ

ครับท่าน ขออนุญาต ทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับ
คือ บังเอิญเราเองก็มีข้อบังคับ
ในข้อหกสิบเก้า วงเล็บสี่นะครับ
หรือออกชื่อสมาชิกหรือบุคคลใดโดยไม่จำเป็น นี่คือข้อบังคับนะครับ
ฉะนั้นการ อภิปรายก็ขอให้ ต้องระมัดระวังกันครับ
พอสมควรนะครับ ครับผมผมขอยืนยันว่านี่
ทุกคนต้องได้ยึดข้อบังคับเป็นหลัก
ผมกลัวว่าจะเกิดการประท้วงกันไปมา
มันจะไม่จบตามข้อตกลงที่วิปได้ตกลงกันไว้นะครับ
ผมยังยืนยันครับท่านประธานว่านี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์
เชิญอภิปรายครับ ตามญัตติตามข้อบังคับครับท่าน
ระบอบนี้มีองค์ประกอบสำคัญสามประการครับท่านประธาน
อันได้แก่ประชาธิปไตย ราชอาณาจักร และระบบรัฐสภา
ประการแรกหลักประชาธิปไตยเรียกร้องให้อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน
บรรดาองค์กรผู้ใช้อำนาจรัฐต้องเชื่อมโยงไปที่ประชาชน
ถูกตรวจสอบได้และมีความรับผิดชอบในการใช้อำนาจ
ประการที่สองครับหลักการราชอาณาจักร
ซึ่งเกี่ยวข้องกับสถาบันเป็นประมุขของรัฐ
สืบทอดทางสายโลหิตเป็นไปตามกฎมนเทียนบาน
และประการสุดท้ายเมื่อต้องการให้ประชาธิปไตย
กับสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ด้วยกันก็ต้องใช้ระบบรัฐสภาครับ
ที่แบ่งแยกประมุขของรัฐออกจากหัวหน้าของรัฐบาล
ไม่สามารถใช้ระบบประธานาธิบดีที่ประมุขของรัฐ
กับหัวหน้าของรัฐบาลเป็นคนคนเดียวกัน
ซึ่ง เราเห็นบทบัญญัตินี้ในรัฐธรรมนูญ
ที่แสดงออกถึงการประสานหลักการประชาธิปไตย
ราชอาณาจักรและระบบรัฐสภาในมาตราสาม

อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย
พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุข
ทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา
คณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติ

ดังนั้นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
พระมหากษัตริย์ไม่ทรงกระทำผิด
พระมหากษัตริย์ไม่ทรงกระทำการใดเลย
การกระทำทางการเมืองและบริหารต้องมีรัฐมนตรี
เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการและเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรง

แม้สถาบันจะไม่มีพระราชอำนาจทางการเมืองการบริหาร
แต่ทรงพระราชอำนาจและสิทธิตามธรรมเนียมปฏิบัติทางรัฐธรรมนูญอยู่
ได้แก่อะไรบ้างและต้องปฏิบัติอย่างไร
ผมขอยกคำอธิบายของนักกฎหมายรัฐธรรมนูญคนสำคัญของประเทศ

ท่านแรกคือของ ท่านศาสตราจารย์ดรหยุด แสงอุทัย
อดีตตุลาการรัฐธรรมนูญ ปรมาจารย์ด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญของไทย
ซึ่งผมเข้าใจว่าท่านประธานชวนหลีกภัย
แล้วก็ท่านรองนายกวิศนุก็เคยเรียนหนังสือกับท่าน
ท่านอาจารย์หยุดอธิบายหลักการไว้อย่างนี้ครับ
ในเวลานี้ประเทศไทยยังมีรัฐมนตรีบางคน
เอาพระมหากรุณาธิคุณที่พระมหากษัตริย์ทรงใช้สิทธิ์สามประการ
คือสิทธิ์ที่จะได้รับการปรึกษาหารือ

และสิทธิที่จะทรง ตักเตือนไปใช้ในทางที่ผิด
กล่าวคือ มักจะนำพระราชดำรัสไปเผยแพร่
แก่สื่อมวลชนบ้างแก่บุคคลอื่นบ้าง

คำแนะนำหรือตักเตือนของพระมหากษัตริย์ย่อมต้องเป็นความลับ
เพราะมิฉะนั้นผู้ที่ไม่เห็นชอบจะนำไปวิพากษ์วิจารณ์
และทำให้องค์พระมหากษัตริย์ไม่เป็นที่เคารพสักการะ
อีกท่านหนึ่ง คือศาสตราจารย์ดรวิษณุเครืองาม
ในอดีตท่านเขียนตำรากฎหมายไว้ว่าอย่างนี้ครับ
เมื่อพระมหากษัตริย์พระราชทานคำแนะนำ
หรือข้อพระราชดำริอย่างใดแก่รัฐบาล
ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาล
ที่จะรับพระราชดำรินั้นใส่กล้าวใส่กระหม่อม
และศึกษาทบทวนดูว่าเป็นไปได้เพียงใดที่จะสนองพระราชดำรินั้น
กล่าวอย่างง่ายๆว่าการตัดสินใจ ขั้นสุดท้ายเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายบริหารโดยตรง
เพราะเมื่อตัดสินใจอย่างใดลงไป และเกิดผลติดตามมา
ไม่ว่าจะเป็นผลในทางบวกหรือทางลบ ก็ควรเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลโดยแท้
นี่คือหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เมื่อนายกได้รับพระราชกระแส รับสั่ง หรือได้รับพระราชทานคำแนะนำ
ได้รับพระราชทานคำตักเตือนหรือให้กำลังใจมา
นายกจะต้องเก็บไว้เป็นความลับไม่เผยแพร่สู่สาธารณะ
และนำไปพิจารณาตัดสินใจเองว่าจะดำเนินการอย่างไร
เพราะท่านเป็นผู้รับผิดชอบ
แต่ว่าครับท่านประธานตลอดระยะเวลาเกือบเจ็ดปีที่ผ่านมา
พลเอกประยุทธ์ไม่เข้าใจในบทบาทของนายกรัฐมนตรีตามระบอบนี้
เรื่องที่ควรทำท่านไม่ทำ เรื่องที่ไม่ควรทำท่านกลับขยันทำ
อ้างพระมหากษัตริย์เป็นเกราะคุ้มกันปกครองตัวเองตลอดเวลา
ที่ผมกล่าวหาท่านนายกแบบนี้จำเป็นต้องขอยกข้อเท็จจริง
ประกอบข้อกล่าวหาของผมดังต่อไปนี้ครับ
กฎหมายอาญามาตราหนึ่ง
ดำเนินคดีกับนักเรียน นิสิตนักศึกษาและประชาชน
ที่ร่วมชุมนุมและเรียกร้องการปฏิรูปสถาบัน
ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่าการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างพร่ำเพรื่อ
จะเป็นผลดีต่อสถาบันเลยแม้แต่น้อยครับ
ท่านต้องไม่ลืมนะครับท่านนายก
ว่าเมื่อปีที่แล้ววันที่สิบห้ามิถุนายน
ท่านได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไว้ว่าอย่างนี้ครับ
ท่านนายกพูดไว้ว่าอยากบอกคนไทย
ว่าวันนี้มาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ใช้เลย
เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตาไม่ให้ใช้
นี่คือสิ่งที่ท่านทรงทำให้แล้ว
อย่างไรก็ตามครับท่านประธานสี่เดือนให้หลัง
ปลายเดือนพฤศจิกา ที่ผ่านมา
ก็มีนักศึกษาและพี่น้องประชาชนอย่างน้อย
คนที่ถูกกล่าวหาด้วยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
และเมื่อเดือนที่ผ่านมาศาลอาญาเพิ่งพิพากษาจำคุก
หญิงวัยอายุ หกสิบ กว่าปี ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
โดยมีโทษจำคุกทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ปี
เป็นเหตุให้สำนักงานค่าหลวงใหญ่
เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
ออกแถลงการให้ทางการไทยทบทวน
และยกเลิกกฎหมายดังกล่าว

อัยการได้มีความเห็นสั่งฟ้องคดีสองคดี
จากการชุมนุมของนิสิตนักศึกษา
ด้วยข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และ หนึ่งหนึ่ง
จากนั้นสารอาญาก็มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวจำเลย
ทั้งสี่คนอันได้แก่
คุณอานนท์นำพา คุณพริษฐ์ชิวรักษ์
คุณสมยศพฤกษาเกษมศุข
และคุณปฏิวัติสาหร่ายแย้ม
หมายความว่าจำเลยทั้งสี่นี้

จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด
ทั้งๆที่ความผิดของพวกเขานั้นเป็นการแสดงออกทางการเมือง
ไม่ใช่การก่ออาชญากรรมร้ายแรง
จำเป็นต้องควบคุมไว้
และหลังจากนี้ก็ยังจะมีแนวโน้ม
ว่าจะมีเยาวชน และประชาชนอีกร้อยกว่าคน หลายร้อยคน
ที่จะต้องถูกจองจำด้วยมาตรา
นี่คือความย้อนแย้งครับท่านประธาน
ตอนแรก ท่านพลเอกประยุทธ์บอกว่าจะไม่ใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
โดยอ้างพระเมตตาไม่ได้มาจากท่านนายก
และเมื่อภายหลังรัฐบาลเปลี่ยนนโยบายกลับมาใช้ หนึ่งหนึ่งส
ท่านนายกจะให้สังคมหรือจะให้ประชาชนคิดยังไงกับเรื่องนี้
การใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะยิ่งสร้างความแตกร้าวระหว่างประชาชนกับสถาบันมากขึ้นไปอีก
ที่ผ่านมาผมและพรรคก้าวไกลพยายามใช้สภาแห่งนี้
หาทางออกให้กับเรื่องนี้มาโดยตลอด
แต่ก็ถูกอคติบางตากล่าวหาว่าพวกผมอยู่เบื้องหลังการชุมนุม
อยู่เบื้องหลังเยาวชน อยู่เบื้องหลังประชาชนในการล้มล้างสถาบัน
ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะไม่ปล่อยให้มีการพูดเรื่องสถาบันไปเรื่อย

ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเห็นว่า น่าจะนำ การพูดเรื่องปฏิรูปสถาบันมาไว้ในสภา
สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับทุกฝ่ายในการพูดคุย
ผู้แทนราษฎรทุกพักให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้ามาพูดคุยอภิปราย
กันด้วยเหตุผลอย่างมีวุฒิภาวะ
ในที่สุดผมเชื่อว่าปัญหาจะยุติลงและสถาบันพระมหากษัตริย์จะมั่นคงยั่งยืน
พอมาถึงเรื่องโควิด ท่านนายกก็ไม่ระมัดระวังอีกครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนในพิธีลงนาม
ในการ ลงนามสัญญาการจัดหาวัคซีนในการจองล่วงหน้า
ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับ แอสตราเซเนกา
พลเอกประยุทธ์ได้แถลงไว้ว่าการเตรียมการรับวัคซีนนั้นได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
การกล่าวเช่นนี้ดูเหมือนจะเป็นการแสดงความจงรักภักดี
แต่ท่านประธานครับเรื่องวัคซีนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
เป็นการส่งผลกระทบต่อคนวงกว้าง
หากเกิดความผิดพลาดผิดแผนจากรัฐบาลคิดไว้
แน่นอนครับมันเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลเอง
แต่เมื่อพลเอกประยุทธ์อ้างพระมหากรุณาธิคุณ
โดยไม่ระมัดระวังแบบนี้ถ้าเกิดความผิดพลาดมา
ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ

เวลามีคนมาชุมนุมประท้วงความผิดพลาดของรัฐบาล

เมื่อพลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู
ได้พูดกับประชาชนที่มาร่วมงานไว้ว่าอย่างนี้ครับ
เคยไปทำเนียบหรือเปล่าไปประท้วง
ใครเขาชวนอย่าไปอีกเลย ไปแล้วมันอันตราย
วันหน้าอย่าให้เกิดอีกนะ รัชกาลนี้ต้องไม่มีนะ
พระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนธอยู่ท่านทรงทำไว้เยอะแยะแล้ว
ราชการนี้ต้องไม่มีเรื่องที่มันไม่ดีเกิดขึ้นอีก
ท่านประธานครับผมเชื่อว่าประชาชน
ไม่ว่าเขาจะอยู่จังหวัดไหนไม่มีใคร อยากจะมาม็อบหรอกครับ
ทุกคนอยากจะอยู่อย่างสงบสุขด้วยกันทั้งนั้น
ทุกคนอยากทำมาหากินมีเงินใช้ได้ท่องเที่ยวได้มีเวลาพักผ่อน
ดังนั้นถ้าไม่อยากให้มีม็อบ ผู้มีอำนาจต้องไม่สร้างเงื่อนไขให้มีม็อบครับ
ถ้าพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศตามรูปตามรอย
ไม่เกิดปัญหาความเดือดร้อนความไม่เป็นธรรม
มีกระบวนการมีส่วนร่วมฟังประชาชนม็อบก็จะไม่เกิด
อันนี้คือหลักการ ที่คนเป็นนายกต้องทำให้ได้ไม่ใช่ทำไม่ได้
แล้วเอาสถาบันมาอ้างปิดบังความล้มเหลวปิดบังความผิดพลาดของตนเอง
ท่านประธานครับผมต้องขอพูดถึงเรื่องนี้สักเล็กน้อย
ไม่ใช่มาอภิปรายว่าท่านนายกรัฐมนตรีกระทำผิดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
เป็นเรื่องที่เราได้อภิปรายผ่านไปแล้วครับ
เพียงแต่จำเป็นต้องยกขึ้นมาประกอบเป็นข้อเท็จจริงประกอบตามข้อกล่าวหาของกระผม
และเป็นพฤติกรรมสะสมเป็นผลร้ายจนถึงปัจจุบันตามยติของพรรคฝ่ายค้านครับ
กรกฎาคม สองห้าหกสอง พลเอกประยุทธ์ได้นำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้า
ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอถวายสัตย์ปฏิญาณ
ว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์
และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนตลอดไป

คำถวายสัตย์ปริญญานี้ไม่ครบถ้วนตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด
พลเอกประยุทธ์กล่าวคำว่าตลอดไปเพิ่มเข้ามา
และไม่กล่าวคำว่าทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
พอมีคนจับได้แทนที่จะรับผิดชอบหาทางออก
ท่านก็โยนให้รองนายกวิศนุเครืองามออกมาอธิบายแทนว่า

ท่านนายกท่านพูดบอกว่าผมจะขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว

สิงหาคม สองห้าหกสอง ที่ทำเนียบรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์
จัดพิธีรับพระราชทานพระราชดำรัสพร้อมลายพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ท่านกล่าวกับสื่อมวลชนไว้ว่า
ปัญหาทุกอย่างจะจบหรือไม่
แต่พระราชดำรัสที่ได้รับพระราชทานมาในวันนี้
และคณะรัฐมนตรีซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ตนได้ทำเรื่องขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตไป
เป็นลายลักษณอักษรมาให้คณะรัฐมนตรี
ในขณะที่ประชาชนตั้งคำถามเรื่องการถวายสัตว์
ในขณะที่สสกำลังเปิดอภิปรายในสภาให้ท่านมาตอบเรื่องนี้
ท่านกลับมีพฤติกรรมเยี่ยงนี้นี่หรือครับ

ผมยังไม่เห็นว่าท่านรับผิดชอบตรงไหนเลย
พอมาถึงเรื่องการแก้รัฐธรรมนูล
ถ้าท่านประธานกับเพื่อนสมาชิกยังจำกันได้
ตอนที่พี่น้องประชาชน ลงเสียงประชามติ
รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน

ท่านนายกก็ต้องนำร่างรัฐธรรมนูลทูลเกล้า
ให้พระมหากษัตริย์ทรงพระประมาภิไธย
รัฐธรรมนูล สองห้าห้าเจ็ด กำหนดให้พระมหากษัตริย์
มีพระราชอำนาจได้สามกรณีครับ
ลงพระประมาภิไธยประกาศใช้
ไม่ทรงเห็นชอบพระราชทานคืนกลับ
มิได้พระราชทานคืนมาจนพ้นเก้าสิบวัน
ทำให้ร่างรัฐธรรมนูลต้องตกไป

มกราคม สองห้าหกศูนย์ พลเอกประยุทธ์ได้แถลงข่าว
ถึงมีความจำเป็นในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
เปิดทางให้มีการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูล

พระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชกระแสรับสั่ง
ลงมาให้แก้ไขใหม่ในบทบัญญัติ
ที่เกี่ยวกับพระราชอำนาจ

รัฐบาลก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
ใช้ชื่อว่าดังนี้ครับ คณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อดำเนินการยกร่างมาตราที่จะมีการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับ
ประชามติให้เป็นไปตามข้อสังเกตพระราชทาน เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วท่านนายกก็ทูลเกล้า
และพระองค์ทรงลงพระประมาภิไธยประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญ
หก เมษายน สองห้าหกศูนย์ เรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นครับท่านประธาน
ผิดหลักการ แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญผ่านประชามติแล้ว
โดยท่านนายกจะอ้างพระราชกระแส เพราะเมื่อเกิดเหตุวิพากษ์วิจารณ์ขึ้น
ก็จะเกิดผลกระทบต่อสถาบัน สถานการณ์แบบนี้
นายกที่ดีในระบอบนี้ไม่ควรทำครับ เพราะหากท่านนายกตัดสินใจที่จะดำเนินตามพระราชกระแส
ท่านก็ต้องเก็บพระราชกระแสนั้นเป็นความลับ ให้อยู่กับตัวไปจนตาย
และดำเนินการไปพร้อมกับรับผิดชอบด้วยตัวของท่านเอง
โดยที่ไม่ต้องอ้างถึงสถาบัน ด้วยพฤติกรรมแบบนี้แหละครับ
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จึงไม่ต้องแปลกใจว่า
ทำไมเวลาที่มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ออกมาชุมนุมต่อต้านรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
จึงอาจส่งผลกระทบไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย
มาถึงตรงนี้ครับท่านประธานจากที่ผมได้อภิปรายหลักการ
และยกตัวอย่างมาถึงตรงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีที่ดี
ในประเทศที่มีสถาบันเป็นประมุขต้องทำหน้าที่สองอย่างครับ
หนึ่งเป็นทั้งห้ามล้อไม่ให้พระราชอำนาจไปขัดแย้ง
ต่อรัฐธรรมนูญ สอง เป็นทั้งกันชนไม่ให้เรื่องเสื่อมเสีย
กระทบไปถึงสถาบัน เมื่อใดก็ตามเกิดเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้
พระราชอำนาจขยายเกินขอบเขตของรัฐธรรมนูญ นายกรัฐมนตรีในฐานะ
หัวหน้าฝ่ายบริหาร ในฐานะเป็นผู้รับสนองของพระบรมราชโองการ
ในฐานะผู้รับผิดชอบแทนพระมหากษัตริย์ ต้องถวายทางเลือกที่ถูกต้องตาม
รัฐธรรมนูญ นี่คือบทบาทของเครื่องห้ามล้อของนายกในระบอบนี้
เช่นเดียวกันครับนายกต้องปกป้องสถาบัน ไม่อ้างถึงสถาบันพร่ำเพรื่อ
เพื่อสร้างแรงสนับสนุนทางการเมืองให้แก่ตนเองจนอาจทำให้ประชาชน
ผู้ไม่เห็นด้วยกับนายกรัฐมนตรีตั้งคำถามไปถึงสถาบันด้วย
นี่คือบทบาทกันชน ไม่ให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์โดยตรงไปถึงสถาบัน
นายกรัฐมนตรีที่ดีในประเทศ ในระบอบนี้ต้องเชิดชูสถาบันให้อยู่เหนือการเมือง
นี่เป็นพฤติกรรมสะสม มาตั้งแต่สมัยท่านพลเอกประยุทธ์เป็น
ผบทบในช่วงการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ท่านก็ออกมาชี้นำทางการเมือง ให้สัมภาษณ์กับช่องห้าและช่องเจ็ด
บอกให้ประชาชนเลือกคนที่ทำให้สถาบันปลอดภัย และเมื่อพรรคการเมือง
ที่ท่านไม่สนับสนุน ชนะการเลือกตั้ง
รักภักดีนี่อาจเป็นความประสงค์ดีครับ แต่มันกลับส่งผลร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ทำให้สถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่หากนายกรัฐมนตรีใช้วิธีนี้ เพื่อนำสถาบัน
มาปกป้องตนเอง เป็นเกราะกำบังให้กับตัวตัวเองเวลาถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่
เห็นด้วย นี่คือการกระทำอันเลวร้าย และไม่สมควรที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป
ท่านประธานที่เคารพและเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติ
ทุกท่านครับ ณ เวลานี้ประเทศไทย มาถึงทางสองแพร่ง
ถึงเวลาแล้วครับที่สภาแห่งนี้ต้องเลือกระหว่างประยุทธ์หรือประเทศ
ถ้าเราเลือกคุณประยุทธ์ผมเกรงว่าเราจะไม่มีประเทศหลงเหลือ
ถ้าเราเลือกประเทศให้ประเทศไปต่อได้
ท่านประยุทธ์เป็นสลักแรกที่ต้องถอดออก
เพื่อที่จะปลดล็อกประเทศไทยให้เราเดินหน้าไปต่อได้ในอนาคต
ถ้าสภาของเราเลือกคุณประยุทธ์ ถ้าโหวตไว้วางใจพลเอกประยุทธ์
ก็หมายความว่าจิตสำนึกของสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้
เห็นชอบกับความเลวร้ายทั้งปวงภายใต้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เท่ากับว่าเราเห็นด้วยว่าเมื่อลูกมหาเศรษฐี
ขับรถชนคนตายก็ไม่ต้องมีใครรับผิด
เท่ากับเราเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ผิดกับการแทรกแซงคดีที่เกิดขึ้น
คนรวยอยู่เหนือกฎหมายคุก มีไว้ขังคนจน
และมนุษย์ไม่ได้มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน
ที่จะกลายเป็นจิตสำนึกของสภาแห่งนี้
ที่ประทับตาเห็นชอบ
ถ้าสภาเลือกคุณประยุทธ์เท่ากับสภาของเรา
เห็นชอบว่ากองทัพไม่ต้องมีการปฏิรูป
ทหารเกณฑ์ตายทุกปีไม่ใช่เรื่องใหญ่
ทหารเอาปืนในคลังแสงมากราดยิงประชาชน
เพราะความกดดันจากระบบ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ

สามัญสำนึกของสภาแห่งนี้คิดว่า
กองทัพช่อราชบังหลวงการจัดซื้อยุทธภัณฑ์
การซื้อขายตำรวจตำแหน่งตำรวจ
ก็เป็นแค่ความจริงของชีวิต ที่ต้องยอมรับ

เป็นสิ่งที่ทำได้เพราะประชาชนบางส่วนเป็นศัตรูกับรัฐ
จิตสำนึกของสภาเราจะเห็นชอบกับเรื่องเหล่านี้จริงๆหรือ
ถ้าสภาเลือกคุณประยุทธ์เท่ากับจิตสำนึกของสภาแห่งนี้
เท่ากับเราเห็นชอบกับการมองอนาคตของชาติเป็นภัยต่อความมั่นคง
เอาอนาคตของประเทศไปคุมขังไว้ ในเวลาที่ประเทศของเราต้องการอนาคตมากที่สุด
เพียงเพราะคนรุ่นใหม่คิดไม่เหมือนเรา
และคนรุ่นก่อนไม่รู้ว่าจะจัดแจงกับคนรุ่นใหม่อย่างไร
เท่ากับเราเห็นชอบว่าการใช้กฎหมายความมั่นคงร้ายแรง
และมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในการกวาดจับ คุมขัง ปราบปราม
นักเรียนนักศึกษาและประชาชน เป็นเรื่องปกติ
และถ้าสภาลงมติไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อไป
เท่ากับเราเห็นชอบในธรรมเนียมการปกครองแบบใหม่ของพลเอก
ประยุทธ์ว่ารัฐบาลสามารถอ้างพระราชกระแสมากลบเกลื่อนความผิดพลาดของตนเอง
โดยไม่คำนึงถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับสถาบัน
จะเห็นชอบกับการให้พลเอกประยุทธ์
ปัดความรับผิดชอบให้แก่พระองค์และดึงสถาบันลงมาเป็นเกาะกำบังเช่นนี้
ผมยังเชื่อว่าจิตสำนึกของสภา ยังเชื่อในหลักนิติรัฐ
ยังเชื่อในหลักนิติธรรม ยังเชื่อในหลักการว่ามนุษย์เกิดมามีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน
เสมอหน้ากันต่อหน้ากฎหมาย ยังเชื่อในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่พระองค์ทรงปกเกล้าไม่ปกครองครองราชย์ไม่ครองรัฐ
อยู่เหนือการเมืองและเป็นที่เคารพสักการะเป็นศูนย์รวมจิตใจของประเทศ
ถ้าสภาของเรายังเชื่อในหลักการเหล่านี้เราต้องเลือกประเทศครับ
ลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี
ถ้าสภาของเราเลือกประเทศไม่ไว้วางใจคุณประยุทธ์เราจะสามารถถอดสลักตัวแรก
และปล่อยให้ประเทศไทยเดินหน้าไปสู่อนาคตเสียทีหนึ่ง
เป็นก้าวแรกแห่งการแก้ไขปัญหาที่สะสมมาเจ็ดปีตั้งแต่การรัฐประหาร
เริ่มจากการปฏิรูปกองทัพนำงบประมาณมาจากรัฐสวัสดิการให้ประชาชนอย่างทั่วหน้า
กระจายอำนาจกระจายโอกาสในการทำมาหากินทลายทุนผูกขาด
เพราะประเทศไทยของพวกเรามีทรัพยากร เพียงพอ สำหรับทุกคนในประเทศ
แต่ติดอยู่ที่ระบบของพลเอกประยุทธ์ ที่ได้สร้างขึ้นมา ให้เขา สามารถที่จะรักษาอำนาจได้
แต่ไม่สามารถ ไม่สามารถที่จะบริหารประเทศได้
และไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้
ถ้าเราเลือกประเทศเท่ากับสภาของเรายืนยัน ในหลักธรรมเนียมของการปกครอง ของระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขว่านายก จะนำพระราชกระแสมาแอบอ้างต่อไม่ได้
เป็นการเสื่อมเสียต่อพระเกียรติอย่างยิ่งและเป็นการทำลายหลักการอันสำคัญว่า กษัตริย์ทรงไม่กระทำผิด
ถ้าเราเลือกประเทศเท่ากับว่าสภาของเราได้ร่วมกันยกเลิกเส้นแบ่ง ความขัดแย้งของประเทศที่มีคนพยายามทำให้คนไทยแบ่งออกเป็นสองฝ่ายโดยการแอบอ้างสถาบัน
และเมื่อเราได้เปิดม่านเปิดม่านมายาคตินี้ออกไปเราจะได้เห็นโจทย์ที่แท้จริงของประเทศไทย
ว่าเราจะร่วมกัน จัดวางและเชิดชูสถาบันอย่างไร เพื่อให้สถาบันมั่นคงสถาพรและวิวัฒน์ควบคู่ไปกับสังคมไทยในโลก
และจิตสำนึกแห่งยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลง
ตอนที่เราโหวตเลือกนายก ตอนที่เราโหวตแก้รัฐธรรมนูญ เพื่อนสมาเพื่อนสมาชิกหลายท่าน อาจจะยังตัดสินใจ โดยเกรงอำนาจของสว.
แต่อำนาจในการไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรียังเป็นอำนาจเต็มของรัฐสภาแห่งนี้
และถ้าพวกเรากล้า กล้าพอที่จะร่วมไปกับผม
พวกเรามีอำนาจเต็มมือที่จะโหวตได้ในวันพรุ่งนี้ครับ
ที่จะเอาชื่อพลเอกประยุทธ์ออกไปจากสารระบบการเมืองไทย
ซึ่งเป็นสิ่งที่พรรคการเมืองส่วนใหญ่ในสภาแห่งนี้
เคยให้คำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนตอนหาเสียงเลือกตั้ง
ณเวลานี้ชะตาประเทศอยู่ในมือของสภาผู้แทนราษฎรอย่างสมบูรณ์
อยู่ที่การลงคะแนนของเพื่อนสมาชิกทั้งสิ้น

พรุ่งนี้จะเป็นวันเดียว

จะได้ยืนยัน ในอำนาจของตนเอง
ที่สมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
ได้ประกาศให้กับประชาชน
เห็นว่านี่คือผู้แทนของราศดร
ไม่ใช่ผู้แทนของพลเอกประยุทธ์

มาร่วมกันยุติฝันร้ายของประเทศ

ที่ทุกท่านต้องเลือกประเทศของเรา

จากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ไม่ให้บริหารประเทศ

แม้แต่อีกนาทีเดียว